พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่ร้านปลาร้าบองร้านหนึ่งอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพนี่เอง
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าลูกค้าที่กำลังกินปลาร้าบองที่ร้านนี้เนี่ยหลบลูกปืนกันอุตลุดเลยค่ะ
เมื่อมีลูกค้าคนนึงเนี่ยสั่งปลาร้าบองแล้วรอไม่ไหวก็เข้าไปตามในครัว
เขาก็ไล่ออกมาแต่คนนี้ไม่พอใจค่ะกลับไปแล้วกลับมาอีกทีนึงพร้อมกับปืนยิงกระหน่ำเข้ามาในร้านค่ะ
คุณผู้ชมค่ะยิงเข้ามาในร้านที่คนกำลังกินอาหารกันอย่างอเด็ดอร่อย
ใต้โต๊ะหลบกันคนละทิศคนละทาง

ยิงเสร็จแล้วคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปทันที
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณ
หลังเที่ยงคืนของวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ที่ผ่านมาที่ร้านพี่เสือปลาร้าบอง
สาขาตลิ่งชันกรุงเทพร้านอยู่ถนนเรียบทาง
รถไฟตลิ่งชันค่ะเนี่ยค่ะโอ้โหตกอกตกใจ
กลางดึกเลยค่ะในเสือซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ย
บอกว่าตอนนั้นผู้ก่อเหตุมาคนเดียว
ชื่อนายเอกตอนแรกก็มาสั่งปลาร้าบอง
แล้วเขาเดินเข้าไปในโซนที่เป็นครัวค่ะแล้วเจ้าของร้านเขาเลยให้ออกไป
ให้ไปรอที่โต๊ะอาหารตรงจุดนี้คาดว่า
ทำให้นายเอกไม่พอใจก็ขี่รถกลับไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
ขี่กลับมาใหม่มาพร้อมกับปืน
ขนาดเก้ามิลลิเมตรแล้วยิงปืนสี่นัดเข้ามา
โอ้โหลูกค้าที่กำลังกินอาหารอยู่สิบกว่าคน
วิ่งหนีตายกันโอละหมานมีคนได้รับบาดเจ็บไปสามคนค่ะ
เขาเข้ามา ในร้านแล้วก็เพื่อจะมาสั่งอาหาร แต่เขาเดินเข้าไปข้างในนะครับเดินเข้าไปในครัวเลยซึ่งเป็นสถานที่ส่วนส่วนตัวของเรา ก็ก็ได้แจ้งเขาไปว่า คุณไม่สามารถเข้ามาข้างในได้นะครับเดี๋ยวจดบิลนั่งรอด้านนอก
ก็ว่าอย่างนี้นะเพราะว่าข้างในมันจะมี
อุปกรณ์ทำครัวมี ลิ้นชักเก็บเงิน
มีอุปกรณ์มีดมืดมันจะหล่นใส่เอา
บาดเจ็บเราว่าอย่างนี้นะ พูดแค่นี้
แล้วด้วยคำนี้นะมั้งเขาก็ข่าวหาว่า
เรา นักเลงกับเขาแล้วก็ข่มขู่เขา

ไม่เคยมีปัญหากับผู้ก่อเหตุคนนี้นะ
แล้ววันนั้นก็ไม่ได้ใช้กิริยาท่าทาง
คำพูดที่ไม่เหมาะสมแต่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
อยู่แถวนี้แหละนะคะแล้วก็มีพฤติกรรม
เป็นนักเลงชอบหาเรื่องคนอื่นนะคะ

ผิดชอบช่วย เรียกตามตัวให้มา เข้าดำเนินคดีให้เร็วนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามข้อมูลกับคนในชุมชนนะคะคือ

ถ้าเขาไม่มึนเมาเนี่ยก็เป็นคนน่ารักนะคะ
น้องชายที่เป็นตำรวจก็เป็นคนน่ารัก
แต่สำหรับผู้ก่อเหตุเนี่ยเวลาเล่าเข้าปากแล้วเมาเนี่ย
ก็จะกลางแล้วเอาปืนมายิงแบบนี้อยู่ตลอดค่ะ ถ้าไม่เมาไม่อะไรเขาเป็นคนดีมากครับ
เมาแล้วเขา ไม่รู้จำหน้าใครไม่ได้แล้ว กลาง ก็ส่วนมากจะเป็นเทศกาล ปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์อะไรเนี่ย พอเมาแล้วเขาจะเอ้ยใครรู้จักกูไหม แล้วเมาบ่อยไหม

ขอสารออกหมายจับข้อหายิงปืนในที่สาธารณะนะคะ
แล้วปืนเนี่ยถ้าไปตรวจสอบว่าไม่มีใบอนุญาต
ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไปค่ะ